ผมว่าเรื่องของไอเดียเนี่ยมันสำคัญนะ
ถ้าหากใช้ถูกที่ถูกทางมันสามารถสร้างรายได้
นี่หนุ่มคนนี้เป็นพ่อหนุ่มรักสุขภาพ
เขาปิ๊งไอเดียนี่เลย
ใครก็ได้มาชวนเขาไปออกกำลังกายไหม
ใครที่ออกกำลังกายแบบคนเดียวเดียวโสดเหงา
นี่มาจ้างไปเป็นเพื่อนออกกำลังกายครับ
ใครจะเชื่อเขามีธุรกิจอย่างนี้แล้วนะ
จ้างเป็นเพื่อนเหรอไม่ใช่เป็นเทรนเนอร์นะ
ไม่นะไปออกกำลังกายเป็นเพื่อน
เขาบอกอย่างนี้ว่าใครเบื่อใครเหงาจ้างเราได้
ภาพภาพนี้มันกลายเป็นไวรัลไปแล้วครับ
ที่ชื่อว่ามหิธรประทีปะวนิษฐ์
เขาโพสต์รูปภาพนี้เอาไว้พร้อมระบุว่า
รับจ้างนะครับรับจ้างเป็นเพื่อนออกกำลังกายแบบจริงจัง
ทุกเพศทุกวัยได้หมดไม่มีแบ่งแยก
เรียกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง
เขาคิดอย่างนี้นะคิดตอนแรกในราคา๑๕๐บาท
เฮ้ยขอเพิ่มอีกนิดได้ไหมจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็น สองร้อยห้า
แต่ก็ยังได้รับการตอบรับดีถึงแม้จะแอบขึ้นราคานิดนึง
คนเขากำลังฮอตนี่ใช่ไหมล่ะ
เขาบอกว่านี่ใครที่อยากจะมาเป็นลูกค้า

ไปทั่วประเทศไม่ได้มันไกลเกินไป
แล้วเขาบอกว่าเขามีแถมกิจกรรมด้วยนะ ยังไง
หลังจากออกกำลังกายเสร็จทำไงดี

เลยจัดหมูทะให้
จริงไปกินหมูกระทะปรึกษาปัญหาชีวิตได้
การันตีสนุกสนาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่คุยเรื่องชู้สาวหรือคุกคามใด

ทีมข่าวของเราติดต่อพูดคุยไปกับนายมหิธรเลยนะ
เล่าให้ฟังหน่อยไอเดียในการรับจ้างเป็นเพื่อนออกกำลังกายเนี่ย

เขาบอกอย่างนี้ว่าส่วนตัวเป็นคนชอบออกกำลังกายและชอบดูแลสุขภาพอยู่แล้ว

เคยคุยเล่นกับเพื่อนนี่เขาเล่าให้นักข่าวเราฟัง
บอกว่าอยากเปิดธุรกิจเพื่อนวิ่ง
คุณเคยได้ยินธุรกิจนี้ไหม ธุรกิจเพื่อนวิ่งไม่มีอะ ใครอะ ดิฉันมีเพื่อนวิ่งคนหนึ่ง วิ่งราว อ๋อ ว้าวคนละวิ่งกัน คุณนึกภาพนะคนที่เขาออกกำลังกายบางทีอะไปวิ่งอะวิ่งคนเดียวเอาวิ่งคนเดียวก็ชอบบางคนชอบแบบนั้นก็ไม่ได้ว่ากันแต่บางคนชอบวิ่งไปกับเพื่อนแล้วพูดคุยกันเรื่องราวสารทุกข์สุขดิบ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับวิ่งหรือออกกำลังกาย คือบางทีมันเหงาใช่ไหมอยากวิ่งแต่ไม่มีเพื่อนอย่างเงี้ยนะ อารมณ์ประมาณนั้นแหละครับเขาบอกว่าตอนนี้กระแสตอบรับดีกลุ่มลูกค้า
ส่วนใหญ่ก็เป็นคนในพื้นที่ตัวเมืองขอนแก่นหลายคนที่ออกกำลัง
หรือว่าเด็กก็ได้เอาลูกมาฝากวิ่ง ชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรอย่างนี้ได้ครับ
คนที่ confirm มาแล้วจริงๆคือส่วนใหญ่จะอยู่ขอนแก่น
เป็นผู้ชายส่วนใหญ่เป็นเพื่อนแต่เพศหญิง ก็จะมีมาบ้าง
ดังไกลไปต่างประเทศคนที่อยู่ต่างประเทศ
อยากจะชวนพี่แกไปวิ่งด้วยที่ต่างประเทศเลยนะ

กลายเป็นอาชีพจริงจังไปแล้วครับคุณผู้ชม
เขาบอกว่าเพิ่งเปิดให้บริการได้ไม่กี่วันโอ้โหแต่ก้าวหน้าอย่างเร็ว
ตอนนี้กำลังจะโกอินเตอร์อย่างที่บอกไปอย่างที่พี่เขาเล่าให้ฟัง
แล้วลูกค้าชายคนนี้ที่มาใช้บริการก็เป็นคนแรกรายแรกมาแล้ว

แล้วก็บอกว่าเดือนมิถุนายนทดลองใช้บริการรับจ้างเป็นเพื่อนออกกำลังกายครั้งแรกสี่รอบ

ทั้งมีการฟังพงฟังเพลงพูดคุยกันไปเรื่อย

แล้วล่าสุดนะพ่อหนุ่มคนนี้เขาเปิดแพ็คเกจใหม่เพิ่มออปชั่นสามารถเลือกตัวละครด้วยนะ

ในการที่จะออกกำลังกายได้เพราะมีเพื่อนมาร่วมรับจ้างออกกำลังกายด้วย
มีเพื่อนหลายคนเป็นแบบเป็นโอ้โหสมาชิกหลายคน
เลือกเลยคุณอยากได้คนไหนอะไรยังไง

บอกไว้ก่อนมันไม่เกี่ยวกับเรื่องเพศอะไรยังไงนะ
มันเป็นความชอบส่วนบุคคลแล้วการไปด้วยกันเหมือนได้คุยกันวิ่งแล้ว แบบ ปรึกษาคือเหมือนเป็นคล้ายๆกับว่าเข
เป็นกลุ่มในการออกกำลังกาย
เหมือนพวกที่เขาเป็นวิ่งเขาก็จะมีกลุ่มวิ่ง
เขาก็จะมีกลุ่มปั่นจักรยานอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

แต่อันนี้ก็คือเหมือนทำให้คนที่ไม่มีเพื่อนในการออกกำลังกายได้

ไปหมูทะเลยได้ไหม ใช่ ให้พี่เขาวิ่งเสร็จแล้วตามมาที่ร้าน

เขาชวนไปออกกำลังกายนี่คุณจะกินอย่างเดียวเลยเหรอ?
แต่แถวนี้ช่างภาพในสตูก็ชอบออกกำลังกาย

กล้องสองเนี่ยคนนี้เนี่ยที่จับอยู่เนี่ย

ก็ชอบวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งออกกำลังกายจากบ้าน

อ๋อ วิ่งมาจากไหนคะ? ไม่รู้ไปทำอะไร

รถไฟ เออว่ากันไป